อัปเดตอาการของนักร้องลูกทุ่งแดนสตอคุณบ่าวีอาสยาม

อันนี้รู้สึกว่าตอนแรกที่เราฟังอาการของคุณบาวีดูเหมือนจะดีขึ้นแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เราได้รับการเปิดเผยจากประชาสัมพันธ์ของต้นสังกัดคุณบ่าวี
ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะได้ย้ายตัวของบ่าวีไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสวงอก
เพื่อเตรียมผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่วค่ะ
ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจ
นี่คือสาเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยหลังจากที่แพทย์ที่โรงพยาบาลสวงอกได้มีการตรวจเช็คร่างกายคุณบาวี

พบว่ามีน้ำในปอดมากเกินไป
จึงไม่สามารถทำการผ่าตัดได้ในตอนนี้นะคะ
ต้องรอผลตรวจเอ็กซาเรย์อีกครั้งในวันจันทร์หน้าเลย
และถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะคุณบ่าวีน้ำหนักตัวจะลดไปถึงห้ากิโลกรัมแล้วนะคะ
แต่เจ้าตัวก็ยังกำลังใจดีค่ะ
แล้วก็ฝากขอบคุณแฟนเพลงนะคะที่ยังคงเป็นห่วง
รวมถึงส่งกำลังใจมาให้แบบล้นหลามมากเลยทีเดียวนะคะ